เที่ยวไปชมความสวยงามของวัดแห่งหนึ่งนะคะ
ปกติแล้วนะคะคุณผู้ชมเราไปเที่ยววัดอย่างนี้ในช่วงของวันสำคัญ
เราก็จะเห็นการประดับประดาวัดต่างสวยงาม
อย่างโคมโคมภาคเหนือเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นว่าเขาประดับข้างนอกวัดใช่ไหมคะ
แต่ที่จังหวัดพยาวค่ะเขานำโคมเนี่ยไปประดับภายในวิหารแบบนี้เลย
ความสวยงามแปลกตาอีกแบบนึงนะคะ
นี่คือที่วัดแม่นาเรือตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
พระครูปัญญารัตนพิราชเจ้าอาวาสวัดแม่นาเรือ
พร้อมกับคณะศรัทธาในชุมชนนะคะ
ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำโคมไฟนี่แหละค่ะ
ประดับด้วยลวดลายสีสันต่าง
ซึ่งหางโคมนี้นะคะก็จะตกแต่งด้วยสิบสองราศี

สวยงามมากค่ะมีขนาดหลายขนาดตั้งแต่ลูกเล็กประมาณ สิบถึงสิบสอง นิ้ว
จนขนาดลูกใหญ่โตที่เห็นเนี่ยนะคะ
ประมาณหนึ่งเมตรครึ่งถึงยี่สิบเมตรเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็นำไปแขวนเอาไว้บนฝ้าเพดานภายในวิหารของวัดค่ะ
ผสมผสานกับลวดลายที่อยู่บนฝาผนังของวิหาร
เรียกว่าสวยงามตระกาลตาอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ
โดยเฉพาะเมื่อเวลาที่ลมพัดเข้ามาภายในวิหารเนี่ยนะคะ
โคมไฟมันก็จะมุนรอบตัว
คือมันก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยเห็นอะไรในลักษณะแบบนี้นะคะ
เจ้าอาวาสวัดแม่นาเรือบอกว่าโคมไฟเหล่านี้ก็มาจาก
ฝีมือของชาวบ้านในตำบลนี้แหละค่ะ
ที่ร่วมแรงร่วมใจกันคิดออกแบบ
แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันว่าจะตกแต่งอะไรยังไงภายในวิหารดี
ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชนนะคะ
แน่นอนค่ะว่าเกิดแบบนี้ขึ้นมาแล้ว
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะที่
ชาวบ้านเองหรือว่าคนต่างที่ต่างถิ่นจะมีโอกาสได้ไปสักการะบูชา

โดยทางวัดจะเปิดให้ชมตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนู่นเลยนะคะ
นี่ไปทำบงทำบุญกันได้เจอกับสิ่งที่สวยงามอยู่ในวิหาร

ใช่โคมพวกนี้ก็เป็นโคมแบบโคมไฟของภาคเหนือ
เขาก็จะมีการทำในช่วงของวันเพ็ญอยู่แล้วนะคะ
แต่ตัวนี้เหมือนถึงว่าทำมาในช่วงของวันพิเศษ
เพื่อที่จะแสดงถึงความสามัคคีกันด้วยในชุมชนนะคะ

เดี๋ยวนี้ตามวัดวาอารามต่างเขาก็มีการตกแต่งที่แบบสวยงามมากยิ่งขึ้นนะ

ที่เชิญชวนพุทธศาสนิกชนเข้าวัดไปทำบุญกันด้วย